ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมวิสารเตชะธีรวัฒน์พรรค
เพื่อไทยจากจังหวัดเชียงรายครับ มีสไลด์อยู่สองสาม
ชิ้นนะครับได้ขออนุญาตท่านประธานไว้แล้ว เอ่อสิ่งแรกที่อยากจะ
ขอใช้โอกาสนี้ฮะท่านประธานครับ ผมอยากจะ ไว้อะไร
อยากจะแสดงความรู้สึกณวันนี้ครับตัวเลขติดเชื้อ ประเทศ
ไทยหนึ่งล้านคนแล้วครับ และเสียชีวิตไป แปดพัน ซึ่งถือว่า
ไม่น้อยเป็นอันดับสามสิบสี่ของโลกและที่มันน่าตกใจก็คือว่า
เรื่องราวเหล่านี้ครับเราในฐานะสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
โดยเฉพาะพักร่วมฝ่ายค้านนะครับหลายท่านได้เคยตักเตือน
ได้เคยพูดจาในสภานี้ตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้า
ยิ่งเหมือนกับกิ้งกือตกท่อครับ ผมเรียนปัญหาว่าขณะนี้เนี่ยครับ
ที่เป็นปัญหาหนักที่สุดก็คือผู้บริหารสูงสุดของประเทศ

ทำไมพูดกันคนละภาษา
เดี๋ยวก็บอกว่าต้องประมูลเทรดดิ้ง

กันไปหมด ผมใช้เวลาสั้น

อีกหลายประเด็นเชื่อว่าสมาชิกของเราเนี่ย

แต่ผมขอสะท้อนว่าทุกวันนี้

ผมไม่เหมือนท่าน นายกประยุทธ์
ครับ เรานี่คอย

นอกจากญาติพี่น้องเราคนไหนจะติดเชื้อ

ลูกหลานอายุเจ็ดเดือนอายุขวบหนึ่ง

แม่กำลังป่วย บางคนลูกเนี่ย

พวกเราสสอย่างที่ทราบกันนะครับ

คอรมอชุดนี้ฮะมีรัฐมนตรีท่านหนึ่งบอกว่า

เดี๋ยวนี้เป็นไปอย่างที่ท่านต้องการแล้วครับ

มีคนติดเชื้อเต็มไปหมดครับ

ว่าแรงงานต่างด้าวเป็นปัญหา
และคนที่ทำให้เกิดปัญหาก็คือ

เรามีคนติดเชื้อเป็นครึ่งประเทศ
สายพันธุ์เดลต้าที่เข้ามาก็เพราะท่านนะครับรัฐบาลเนี่ยครับ
พรมแดนจีนกับพม่า มีประมาณสักห้าร้อยกิโลเดี๋ยวนี้เขาซิลนะครับ
ไม่ให้คนเข้าครับ เห็นแล้วอิจฉาแทนคนพี่น้องคนจีน
ประเทศนิวซีแลนด์นะครับติดเชื้อแค่ สองสาม คนเขาปิดเมืองล็อกดาวน์ครับ
แต่ล็อกดาวน์เขาก็มีค่าชดเชยมีเงินช่วยเหลือครับ
แต่ประเทศไทยเราล็อกดาวน์เนี่ยมันเหมือนโดนน็อกเอาท์นะครับ
ตายทั้งประเทศครับท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้เวลาสั้น
ตัวนี้ครับมันมีเรื่องที่ หมอไทยเก่งมากนะครับ
บอกว่าฉีดวัคซีนนี้ต้องไขว้กันทำให้ภูมิคุ้มกันขึ้น
เราเอาของจริงดีกว่าครับคนนี้ครับคุณสมินาธาน
เขาบอกว่าผลพิสูจน์ของการฉีดไข้ยังไม่เคยมีปรากฏในโลกนี้นะครับ
แต่ท่านประธานครับเมื่อการประชุมของ กระทรวงสาธารณสุขโดยผ่านซูมเมื่อวันที่หกสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ใครพูดผิดพูดถูกยังไงผมไม่ว่านะครับแล้วมันก็ขัดแย้งกันเองระหว่างนายกกับรองนายกอะครับ
สถาบันวัคซีน ว่าไปแล้วเนี่ยเคยมาชี้แจงในกรรมธิการหลายครั้งนะครับ
แต่ว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยสถาบันวัคซีนมีงบยี่สิบสองล้านครับ
ผมเคยพูดพรรคฝ่ายค้านสสเราเคยพูดหลายครั้งว่า
ต้องเตรียมพร้อมเรื่องนี้ตอนนี้วัคซีนประเทศไทยแย่มากครับ
ผมเรียนท่านประธานว่าที่เชียงรายผมประชากรล้านสามนะครับ
เป้าหมายที่จะต้องฉีดให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสัก แปดแสน กว่า
มีคนลงทะเบียนฉีดห้าแสนครับ
แต่ท่านประธานเชื่อไหมครับตอนนี้เชียงรายผมเนี่ยฉีดได้ไม่ถึงสองแสนครับ

ทุกวันนี้ที่บางซื่อครับท่านครับ
คนที่มาฉีดบางซื่อเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดที่เขาต้องการมาฉีดไฟเซอร์มาฉีด ซีโนฟาร์ม
มาฉีดยี่ห้ออื่นซึ่งไม่ใช่ซีโนแวคมาฉีดแอสตราเซเนกา
ท่านประธานครับมีการประชุมกันแล้วก็บอกว่าจะต้องเอาอีกยี่สิบล้าน
หรือว่าเอาไอ้ยี่สิบล้านโดสกับหรือสิบสองล้านโดสนี่นะครับ
ไปซื้อซีโนแวคเพราะมันซื้อได้เร็ว แล้วมันเอามาฉีดได้
แต่ท่านประธานครับตอนนี้เนี่ยท่านไปบังคับให้ใครฉีดซีโนแวคเข็มแรก
เขาไม่ฉีดกันครับท่านต้องใช้เงินอีกพันกว่าล้านหมื่นกว่าล้านเนี่ย
มันสูญหายแน่ครับท่านสั่งซีโนแวคมาก็เหลือครับ
กราฟตัวนี้ผมเรียนท่านประธานนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับไฮสูงสุดครับ
ประเทศไทยเนี่ยมีคนติดเชื้อ สองจุดเจ็ดหก ต่อประชากรนะครับ สูงที่สุดในโลกครับ
เรามีเจ็ดสิบกว่าล้านแต่สูงขนาดนี้เนี่ยผมว่าไปไม่ได้แล้วครับ
อนุญาตท่านประธานไปเร็วก็คือขณะนี้เนี่ยครับ
เอาไฟเซอร์มาก็เอาไปอมไม่ใช่เอาไปฉีด
ที่อยากเรียนท่านประธานก็คือว่างบประมาณทั้งหมดเนี่ยครับ
ไม่มีใครที่อยากจะให้มันสูญเสียให้มันเสียหาย
เอาเฉพาะเรื่องวัคซีนอย่างเดียว
ตอนนี้เนี่ยเราทวงถามมาหลายครั้งไปถึงไหนจะทำยังไง
พวกเราเองก็ยังหลับหูหลับตา

ผมเอาคำพูดของลุงต๋อยครับ รู้จักดีนะครับ
สับปะเลออัจฉริยะไม่เคยได้ฉีดเผาศพวันหนึ่งสี่ห้าศพ
ผมอยากถามพี่น้องประชาชนว่าในระหว่างลุงต๋อยกับลุงตู่
เนี่ยครับเราเอามาโหวตกันไหมครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย
จะชอบใครจะฟังความคิดของใคร
ผมไม่ได้จะมาดูถูกเหยียบหยามตำแหน่งนายกรรมตรีนะครับ
แต่ทุกวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยถามหาลุงตู่

รูปนี้ขอให้แช่ไว้นานหน่อยครับ
เขาบอกว่าวัคซีนในเมืองไทยเนี่ยมีขาใหญ่เอาไปแบ่งกันครับ

จะกินอยู่กับความตายของพี่น้องประชาชนเหรอครับ
ท่านนอนหลับได้ยังไงครับท่านไม่รู้ไม่เห็นได้ยังไงครับ
อนุญาตท่านประธานว่าผมอาจจะเลยเถิดไปเกี่ยวกับเรื่องวาระหนึ่งบ้างนะครับ
แต่ว่าในสุดท้ายก็คือผมอภิปรายครั้งนี้เพื่อที่จะปรับลด สามเปอร์เซ็นต์
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ
ความจริงก็ไม่อยากให้เลยเถิดหรือย้อนไปวาระหนึ่งเลยนะครับ
ต่อไปเชิญ คุณป้าบุญรื่นสิทธเลศนะครับ
ตามด้วยท่านกิติศักดิ์คณะสวัสดิ์นะครับ
ดิฉันนางบุญรื่นศรีทะเลศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดกาฬสินธุ์ พรรคเพื่อไทย ดิฉันขอแปรยติ
ปรับลดงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ของกระทรวงสาธารณสุข ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเป็นเงินประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท ท่านประธานคะ
กระทรวงสาธารณสุข เป็นกระทรวงที่ทำหน้าที่หลักดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สุขภาพดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
อันเป็นอันว่าสุภาพสุขภาพดีคุณภาพชีวิตที่ดี
ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศขึ้นอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขทั้งนั้นค่ะ
ยิ่งปัจจุบันทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศ ต้องมาต่อสู้กับโรคร้าย
โคโรนาหนึ่งเก้านี่แหละค่ะไม่ใช่มีแต่ประเทศไทย
ทั้งทั่วโลกก็ต่อสู้กับโรคนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ทราบว่าเมื่อไหร่
โลกนี้จะไปจากพวกเรา ต่อสู้ไปเรื่อยๆ
ความจริงดิฉันไม่อยากตัดหรอกนะคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
งบประมาณกระทรวงสาธารณสุข น่าจะได้เป็นแสนล้าน
ในสภาพการของประเทศเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ดิฉันจะต้อง
ตัดทำไม ตัดเพื่อไปช่วย ทุ่มลงในการจะซื้อวัคซีนนะคะ
ให้เพียงพอกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
เดี๋ยวนี้ วัคซีนไม่พอที่จะฉีดให้กับพี่น้องประชาชน
ผู้ที่ไปผู้ที่ไม่ได้ไปสัมผัสกับพี่น้องประชาชน
ไม่ทราบหรอกนะคะว่าเขาเจ็บปวดขนาดไหนถึงวันนี้นะคะ
ในพื้นที่จังหวัดกาลสินดิฉันเห็น
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมทีมงาน
ทำงานอย่างไม่มีวันที่จะเหน็ดเหนื่อยนะคะ
กลางวันกลางคืนและวันนี้ก็ทำอีกนะคะ
วันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ได้ไปไหนและการแบ่งวัคซีน
ออกไป ทุกอำเภอ ได้อำเภอละน้อยนิด นะคะ
ดิฉันคิดว่าโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศ
คงจะเป็นแบบเดียวกัน แพทย์หมอคงจะทำงานหนัก
เหมือนกันทุกโรงพยาบาล เพราะฉะนั้น ปรับลด
เปอร์เซ็นต์ ดิฉัน อยากจะให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ในการจัดสรรงบประมาณกระทรวงสาธารณสุขนะคะ มีแพทย์มีหมอ
มีประสบการณ์อย่างมากมายในการที่จะจัดสรรงบประมาณให้เข้ากับภาวะเหตุการณ์บ้านเมืองนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทุกกลุ่ม กรมโรคติดต่อกรมสุขภาพจิตกรมอะไร
ก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทั้งนั้นนะคะ
แต่การจัดสรรงบประมาณท่านจะต้องดูว่า จัดยังไง
ซึ่งจะเข้ากับเหตุการณ์สู้กับโลกในปัจจุบันนะคะ
ดิฉันคิดว่า ทุกโรงพยาบาลจะ รอคอยการจัดสรรงบประมาณ
จัดสรรวัคซีนที่จะไปฉีดให้กับพี่น้องประชาชน
ในจังหวัดของตัวเองที่จะรับผิดชอบนะคะ

ซึ่งใช้เป็นศูนย์กักกันแหล่งพักคอยนะคะ
เขาก็ไม่ได้ทิ้งประชาชนร่วมกับกรรมการหมู่บ้าน
แล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชน
ไม่ห่างไกลจากไม่ห่างไกลจากการกระทำงานของหมอเลยนะคะ
เขาคลุกคลีเท่ากับ ประชาชนในระดับหน้า
บุคลากรในระดับแนวหน้านะคะ
เขาบ่นเขาอยากฉีดวัคซีน

หกสิบ ปี และเจ็ดโรคเสี่ยงยังไม่หมดเลยนะคะ

ท่านผอโรงพยาบาลกาฬสินธุ์จะออกไปฉีดทุกตำบลแล้วล่ะนะคะ
ซึ่งกทมก็ทำอย่างนั้น
ดิฉันคิดว่าเป็นการดีที่สุดนะคะ
เพราะฉะนั้นดิฉันอยากฝาก
ฝากกระทรวงสาธารณสุข

ฝากที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ในการจัดสรรวัคซีน

ตามสัดส่วนที่เขาจะได้

การฉีดก็หยุดชะงัก

ไม่สบายใจ ว่าตัวเองจะได้ฉีดไหม

คอยเป็นเวลานาน

เกือบจะสองปีที่เขารอคอยตรงนี้
ให้โอกาสกับกลุ่มเสี่ยง

ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดสรรวัคซีน

อย่าให้หมอเขาทำงานต้องหยุดชะงักเลยนะคะ
เขารอคอยด้วยความคาดหวังที่สูงมาก

แล้วก็ฝากกรรมธิการงบประมาณนะคะ
ถ้าปรับเปลี่ยนได้
ก็ขอให้คิดถึงตรงนี้แหละนะคะ

จะมีโอกาสได้ฉีดวัคซีนบ้างไหม

แล้วก็ในกลุ่มเสี่ยง
กลุ่มที่นอกเหนือจากนี้ไม่มีเป็นจำนวนมากนะคะ
ที่ยังไม่ได้รับบริการ
อันนี้แหละดิฉันเป็นห่วงมาก
บางครั้งอะไปบางวันไปเยี่ยมครูในโรงเรียน
ร้องไห้น้ำตาคลออยากฉีดวัคซีน
ไม่รู้จะติดเชื้อเมื่อไหร่นะคะ
เพราะว่าคลุกคีอยู่กับกลุ่มเสี่ยง
คุกคีอยู่กับศูนย์พักคอย
คือทิ้งกันไม่ได้ระหว่างครูกับพี่น้องประชาชน

เพราะฉะนั้นอยากฝากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลนะคะ
ได้โปรด ใส่ใจ
แล้วก็ใช้ความรวดเร็วสั่งการ

อย่าให้หมอได้ขาดตอนในการฉีดค่ะ

ต่อไปเป็นท่านกิติศักดิ์คณาสวัสดิ์และตามด้วยท่านสมคิดเชื้อคงครับ

ในวาระที่สองนะครับซึ่ง วาระนี้นะครับ
เป็นมาตรายี่สิบห้านะครับก็คือกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ซึ่ง งบประมาณที่กรรมาธิการได้ปรับลดนะครับ
ก็คือประมาณ หกหมื่นแปดพัน แปดร้อย หกสิบห้า ล้านบาทนะครับ
ซึ่ง ในส่วนของผมเองผมขอ ปรับนะครับ
อภิปรายในการขอเสนอแปรยติปรับงบประมาณไปเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นะครับ กระทรวงสาธารณสุขคือหัวใจนะครับในการแก้ปัญหา
ในภาวะวิกฤตโควิดนะครับซึ่งกระทบต่อชีวิต นะครับ
กระทบต่อการเป็นการตายประชนรวมทั้งเศรษฐกิจที่ย่ำแย่นะครับ
มีคนผูกคอตายมีคนลมควันตายมีคนฆ่าตัวตายอีกมากมายนะครับ
นี่คือวิกฤตที่ต้นเหตุมาจากโรคโควิดนะครับ
แล้วกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะต้องได้รับความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
แต่น่าเสียใจนะครับว่า งบต่างๆเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขปีนี้ได้รับลดลงนะครับ
แล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลในส่วนของรพสตต่าง
ก็ไม่รับการอุดหนุนเท่าที่ควรนะครับก็เหมือนปกติในทุกๆปีนะครับ
เขาจะพอมาสัก ห้าหกหมื่นบาทนะครับเขาก็ต้องควักเนื้อตัวเองไปจ่ายนะครับ
ถ้ามีการประกวดรพศดติดดาวอันนี้เขาก็แย่อีกทีหนึ่งนะครับ
ก็เอาเงินส่วนตัวไป จัดทำนะครับแต่ว่าแต่ก่อนมียังดีนะครับ
มีผ้าป่านะครับมีการบริจาคตอนนี้มีคำสั่งนะครับ
ไม่ให้มีการจัดทำผ้าป่านะครับนี่ก็คือเรื่องที่ว่างบไม่เพียงพอนะครับ
แล้วก็ การดูแลของ รัฐบาลเกี่ยวกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป
ก็ยังเห็นนะครับว่าช่วงนี้ พอมีโรคภัยเข้ามาไม่พอครับ
เตียงไม่พอนะครับเครื่องช่วยหายใจไม่พอนะครับ
คนยังนอนระเบียงอยู่นะครับในโรงพยาบาลนะครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับว่า
ขอตัดงบในส่วน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปในส่วนของ หน่วยงาน
ไม่ว่าจะเป็นรพสตโรงพยาบาลและหน่วยบริการอื่นๆนะครับ
ประเด็นที่สองจะอภิปรายในงบอุดหนุนนะครับของ งบสำนักปลัดนะครับ
เป็นเงินอุดหนุนโครงการ ปลอดพยาธิใบไม้ตับ
และมะเร็งถุงน้ำดีนะครับเพื่อคนไทยสุขภาพดีปีหกแปดนะครับ
ซึ่งตั้งงบไว้ ยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับแต่กรรมาธิการตัดไปสิบล้านนะครับ
อันนี้มีความสำคัญนะครับผมขอข้อมูลจากสถาบันวิจัย
มะเร็งท่อน้ำดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ซึ่งมีท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ณรงค์ขันติแก้วต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ
เพราะว่าท่านให้ข้อมูลมาท่านมาพบผมนะครับแล้วก็บอกว่า
อยากให้ นำเรื่องนี้มาเป็นวาระแห่งชาติเพราะว่าอะไรครับ
เพราะคนไทยป่วยตายเป็นมะเร็ง ตับอันดับหนึ่งนะครับ
ในทั้ง ของผู้ชายนะครับแล้วก็ส่วนในอันดับสองของผู้หญิงไทยนะครับ
อันดับหนึ่งผู้หญิงไทยเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ
แต่ในคนอีสานนะครับมะเร็งตับมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ย
เป็นอันดับหนึ่งทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับซึ่งคนอีสานเนี่ยก็
ก็เป็นมะเร็งตัวนี้เยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
มะเร็งตัวนี้เป็นมะเร็งที่ป้องกันได้นะครับไม่กินดิบ
มะเร็งนี้เกิดจากพยาธิใบไม้ในตับครับ ซึ่งการคัดกรอง
ใบไม้ในตับเนี่ยนะครับสามารถจะ ป้องกันโรคมะเร็ง
ตับมะเร็งท่อน้ำดีนี้ได้นะครับซึ่งคนอีสานนี่เขาประมาณว่า
มีพยาธิใบไม้ตับนี่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วคนเป็นมะเร็งตาย นะครับ
ปีหนึ่งปีหนึ่งประมาณ หมื่นห้าพัน คนถึง สองหมื่น คนนะครับ
นี่คือตัวเลขนะครับก็อยากให้ก็ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็ขอ ไม่เห็นด้วยกับกรรมาธิการที่ปรับลดงบประมาณในส่วนนี้ลงสิบล้านบาทนะครับ
ส่วนเรื่องโควิดนะครับต้องบอกว่าความล้มเหลว
ของการบริหารจัดการโควิดนี่เป็นที่ที่พวกเราเนี่ยผิดหวังนะครับ
กับการบริหารจัดการของรัฐบาลนะครับ ซึ่งการ ในปัจจุบันนะครับ
การจัดการวัคซีนที่ล่าช้า แล้วก็บริหารวัคซีนที่ต้องบอกเรียกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ใจของพี่น้องประชาชนแล้วก็เรียกว่าบริหารแย่แล้วครับ
ก็คือว่าวัคซีนไม่หลากหลาย วัคซีนมาช้านะครับ วัคซีนที่
การกระจาย ในส่วนของวัคซีนก็เป็นที่กังขา
นะครับมีวัคซีน วี พี มีอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น
ทำให้พี่น้องประชาชนไม่สบายใจนะครับรวมถึงการสั่งซื้อ
วัคซีนที่ เอ่อเรียกว่าไม่สามารถจะป้องกัน
เชื้อโควิดเดลต้าได้สายพันธุ์เดลต้าซึ่งต้องการวัคซีน
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะในช่วงนี้นะครับ อันที่สองการจัดการรักษาโรคที่ล้มเหลว
เพราะไปตั้งกฎใครตรวจต้องรับผิดชอบต้องแอดมิ
นะครับเขาเตียงเต็มเขาก็ลดการตรวจลงก็ทำให้เราล่าช้าในการที่จะค้นหา
ผู้ป่วยนะครับส่วนคนไข้ไม่มีเตียงไม่มีเตียงรับผิดชอบเนี่ย
ท่านนายกนะครับท่านรัฐมนตรีต้องบริหารจัดการในส่วนนี้นะครับ
โรงพยาบาลสนาม ค่ายทหารผมสงสัยจริงๆนะครับ
ให้ทหารนี่มีศักยภาพมากมีพื้นที่มากมีอาคารมีคน
มีทหารที่มากมายในภาวะไม่มีสงครามนี้
เราควรจะใช้ทหารให้เกิดประโยชน์มากกว่านี้ทหารเนี่ย
กินงบประมาณมาเยอะนะครับแต่เราไม่สามารถจะใช้งบประมาณของประชาชน
ที่ไปทางกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ไปมาช่วยในการบริหารจัดการโควิดซึ่งเป็นสงครามใหญ่ของเรานะครับ
แล้วก็ การกระจายไปต่างจังหวัดนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
เพราะว่าการไปจายไปต่างจังหวัดนี่คือต้องกระจายไปโดยวิธีปิดนะครับ
คือว่าทางต้นทางต้องพร้อมมีระบบปิด ไปแล้วไม่ไม่ต้องไปแพร่เชื้อให้เขานะครับ
ซึ่งในส่วนของผมเองในจังหวัดมหาสารคามนะครับก็มีกระบวนการในการที่จะนำ
คนไข้กลับบ้าน นะครับซึ่งอันนี้ก็มี ทั้งอสมรพสตนะครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัด
อบตเทศบาลรวมทั้งมูลนิธินะครับที่ในการช่วยเหลือ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ย กรุงเทพจะรอดประเทศไทยจะรอด
ก็เกิดจากต่างจังหวัดนี่แหละครับคนต่างจังหวัดนะครับ
ที่ช่วยกรุงเทพทั้งหมดนะครับแล้วผมคิดว่าในช่วงนี้เนี่ย
การระบาดของโควิดจะเบาบางลงแล้ว ประเทศไทยน่าจะดีขึ้นจากการทำงานของ
ประเทศไทยช่วยกันในช่วงของต่างจังหวัดนะครับก็ขอบอกว่าในสุดท้ายนี้นะครับ
เวลานี้นะครับเราควรรู้ว่าอะไรเร็วอะไรควรช้าอะไรควรหนักอะไรควรเบานะครับ
วัคซีนหรือเครื่องตรวจ เอ ที เค ควรเร็ว ควรหนักนะครับแต่มันยังช้าอยู่นะครับ
ความล่าช้าความเสียหายจากความล่าช้ามันเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับ
ก็ขอบอกว่าท่านนายกท่านรัฐมนตรีนะครับต้องเป็นเอกภาพนะครับ
เดี๋ยวท่านบอก walk in เดี๋ยวไม่ walk in เดี๋ยว เอ ที เค บอก ดับเบิลยู เอช โอ เดี๋ยวไม่ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ
อันนี้ต้องขอบอกว่าเราอยากให้ท่านทำงานเป็นเอกภาพ
ท่านนายกต้องรักษาความเป็นผู้นำในการตัดสินใจที่รวดเร็วแม่นยำถูกต้อง
แล้วประเทศไทยเราจะกลับขึ้นมาครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปเชิญท่านสมคิดเชื้อคงตามด้วย